นั่นแหละต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมมีคนถ่ายภาพติดคล้ายวัตถุประหลาดบนท้องฟ้า

นะแต่ให้ดูแบบแว๊บที่มันมา

ทำภาพแบบภาพนิ่งอะ
แล้วซูมให้ดูอะนี่เป็นวัตถุประหลาดที่จู่ๆปรากฏเข้ามาในเฟรม
ขณะที่หญิงสาวคนนี้กำลังถ่ายภาพดวงอาทิตย์

เออไม่ดูอะ ใช่เพราะมันทองเหลืองอร่ามเหลือเกิน ดูกำไรข้อมือ โอ้
ว่างกว่าดวงอาทิตย์อีก ดูนี่สิไอ้ที่มันฟุบลงมาเนี่ย
เล่าให้ฟังภาพนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรี
หลายคนเห็นคลิปแล้วแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปคุณ
หลากหลายอย่างนะคะส่วนใหญ่ไม่เชื่อ

แล้วก็จินตนาการว่ามันอาจจะเป็นอะไรอะแมลงป่ะ
ขี้จิ้งจก ขี้นก เนี่ยที่อันนี้คือคอมเมนต์บอกจริงนะคุณเห็นไหม ขี้จิ้งจก ขี้นก
บางคนคิดว่าน่าจะเป็นนกเลย นกบินผ่านแบบไกลฟ้าบลงมา
แต่มันมีบางกลุ่มที่เขามีความเชื่อและพยายามจะค้นหาความจริงในเรื่องนี้
บางครั้งก็พบเหตุการณ์ประหลาดที่ชวนเชื่อว่า
อันนี้คือเป็นความเชื่อของคนในกลุ่มหนึ่งนะคะ
ส่วนภาพที่เห็นไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นอะไร
แต่ถ้าให้ดิฉันมองจริงดิฉันก็ว่าน่าจะเป็นนก
ลักษณะคล้ายแบบฟิวลงมาอย่างนี้
แต่ผมจะบอกให้นะมีดาราอยู่ท่านหนึ่งนะ
ใช่ก็คือเขาจะมีกลุ่มคนที่เชื่อ

ถ้าเกิดใครที่ที่รู้สึกว่าอยากจะศึกษาหรือว่ามีความเชื่อก็ศึกษาได้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้นะคะก็ยังเป็นปริศนาอยู่ดีว่าไอ้วัตถุประหลาดที่เราเห็นเนี่ยมันคืออะไรแต่ความเชื่อดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นนก อืมอืม ค่ะ เนาะมีความเป็นไปได้ อะเดี๋ยวต้องลองดูว่า เอ๊ะมันจะเป็นตัวอะไรกันแน่